เอามาต่อกันที่เรื่องราวน่ารักกันบ้างดีกว่า
สำหรับสาวน้อยหน้าใสที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วนะคะ
วินนี่เพิ่งคว้าตำแหน่งมาหมาดเลย
ก็เดินสายขอบคุณสื่อมวลชนกันแล้วล่ะค่ะ
นี่แหละค่ะเดินทางมาแจกความสดใสกันที่สตูดิโอไทยรัฐทีวีนะคะ

สาวน้อยลูกครึ่งไทยอเมริกันวัยสิบห้าปี

พร้อมกับรองชนะเลิศอีกสี่คนค่ะ

แล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่สื่อมวลชน
ที่ได้ให้การสนับสนุนในการประกวด
พร้อมกับฝากให้แฟนชาวไทยรัฐทีวี
ได้ติดตามผลงานในวงการบันเทิงของน้องอีกด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงหรืองานถ่ายแบบนะคะ
เร็วนี้ค่ะวินนี่บอกว่ารู้สึกตื่นเต้น
แล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าจะได้รับตำแหน่งนี้
หลังจากนี้ค่ะหากว่ามีโอกาสในวงการบันเทิง
อยากจะโชว์ฝีมือทางด้านการแสดงด้วยล่ะค่ะ

รู้สึกประทับใจที่ตัวเองตั้งใจทำแล้วก็ทำได้ค่ะ

สอนให้เรารู้จักอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่
รู้จักการเป็นระเบียบวินัยช่วยเหลือกันนะคะ
ส่วนตัวนะคะก็อยากจะเป็นนักแสดงค่ะ
เพราะว่าไม่เคยไม่เคยแสดงอะไรเลย

มันดูเป็นประสบการณ์ชีวิตที่น่าค้นหาค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นดีร้ายหรืออะไร

ก็ต้องรอติดตามผลงานของน้องต่อไปนะคะ
เพราะว่าเวทีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเวทีสำคัญเหมือนกัน

ก้าวเข้ามาเป็นดาราในวงการบันเทิงนั่นเองค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วได้ตำแหน่งมาบุคลิกแตกต่างกันออกไปนะคะ
รับรองว่าอาจจะเหมาะกับมาในวงการบันเทิงหลากหลายด้านเลย
ถ้ายังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวแทนน้องไปด้วยเลยละกันนะคะ